คุณผู้ชมค่ะพูดถึงความน่ารักของพี่อ้ำพี่เอนะคะ
ก็คือว่าสุดยอดแล้วนะคะแต่ความที่เขาทั้งคู่สนิทกัน
ความสัมพันธ์เนี่ยค่ะอู้สนิทกันสุดนะคะหลายคนก็นับถือแล้วก็
ยกให้เป็นคู่รักที่เป็นแบบผู้จัดการดาราที่รักกันมากจริงค่ะ
ล่าสุดนะคะให้ดูความน่ารักของพี่อ้ำพี่เอนะคะ
บอกเลยหลายคนแซวสนั่นเลยค่ะ
นี่ค่ะพี่เอค่ะส่งอาหารใต้แบบต้นตลับเลยนะคะ
ส่งไปที่บ้านพี่อ้ำค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยพี่เอเนี่ยกักตัวอยู่นะคะ
เมนูก็เพียบเลยค่ะคุณผู้ชมมีทั้งข้าวหมกไก่แกงไตปลา
ข้าวเหนียวเปียกลำไยน่ากินทั้งนั้นค่ะ
ข้าวต้มมัดนะคะเรียกว่ากินหมดได้อิ่มไปทั้งวันค่ะ
แถมพี่เอนะคะยังเขียนจดหมายน้อย
เขาบอกว่าเป็นจดหมายน้อยส่งให้คุณอ้ำพัชราภาด้วยค่ะ
บอกว่าจากพี่เอสุปชัยคนสวยรวยน้ำใจ
กินเยอะนะคะน้องอ้ำเวลาถ่ายโฆษณาพี่เอจะได้ดูตัวเล็ก
เนี่ยคุณผู้ชมก็ไม่รู้ว่าเป็นการทำบุญหวังผลหรือเปล่า
คือแบบว่าคือพี่อ้ำเขามีงานแล้วพี่เอเป็นผู้จัดการไง
ใช่จะส่งไลน์ส่งข้อความอะไรก็ได้นะแต่แบบตั้งใจเขียนด้วยเนาะน่ารัก
นะคะคุณผู้ชมจะต้องบอกแบบนี้นะคะ จะบอกว่าพี่อ้ำเนี่ยเขาจะไปอ้วนได้ยังไงนะคะ วัน ค่ะ
วันเนี่ยอยู่บ้านก็ใส่เสื้อยืดรองเท้าแตะใส่ถุงมือเนี่ยค่ะ
จับเสียมปลูกต้นไม้กันแบบนี้ค่ะซึ่งตอนนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าพี่อ้ำเนี่ยเขาอินกับการปลูกต้นกุหลาบมา
แล้วแบบว่าสวยมากจริงนะคะส่วนพี่เอนั้นนะคะไม่น้อยหน้าค่ะ
ไปดูกิจกรรมดีกว่าช่วงกักตัวก็ต้องฝึกปอดสิค
ว่ายน้ำอยู่บ้านค่ะบริหารปอดกันไปเลยค่ะ
แต่พร็อปริมสระนี่คือปังนะแม่

นะคะคิดว่าอยู่รีสอร์ทสบายมากจริง

เอียงคอด้วย ไม่เปียกด้วย ใช่แล้วค่ะ
เออสุดยอด